หลังจากที่จับทีมฆ่าได้ยกแก๊งย่าก็รู้สึกดีใจครับ
แต่ว่าอีกฝากฝั่งหนึ่งแม่ของเปรี้ยวออกมาร้องขอให้อย่าประหารลูกสาวครับ
อืม จะเป็นการจองเวรกัน มันเป็นการจองเวรกัน
คุณแม่ก็พูดนะฮะว่าต้องติดคุกแม่ก็ไม่ว่าขออย่างเดียวอย่าประหารลูก นี่เป็นความรู้สึกของผู้เป็นแม่นะครับ ไม่ว่าลูกจะดีจะร้ายก็ยังรักลูกเสมอนะครับ แม่ของเปรี้ยวซึ่งเป็นผู้ต้องหาคดีฆ่าหันศพขอโทษครอบครัวของแอมครับซึ่งเป็นผู้เสียชีวิต ส่วนตัวเชื่อว่าทั้ง
แม้ว่าลูกสาวนั้นจะตกเป็นผู้ต้องหาแล้วก็ตาม
ทั้งหมดเนี่ยได้พบกันครั้งแรกที่อำเภอเมืองขอนแก่นนะครับ
หลังลูกสาวของเธอนั้นตกเป็นผู้ต้องหาฆ่าหันศพ
ระหว่างที่นั่งรถรอไปพบลูกเนี่ย
ทั้งคู่ต่างร้องไห้ตลอดเวลาครับ
ของเปรี้ยวบอกว่ายังดีใจนะฮะที่ลูกสาวปลอดภัย
ถึงแม้ว่าต่อไปต้องถูกจองจำในคุก
แต่อย่างน้อยก็ได้ไปเจอกันไปเยี่ยมกันบ้าง
หากพบหน้าลูกอยากกอดลูกอยากหอมลูกสาวเป็นครั้งแรกเลยนะครับ
แล้วก็อยากบอกว่าทุกสิ่งที่ผ่านมาขอให้ถือเป็นบทเรียนครั้งสำคัญ
แต่อย่าไปทำแบบนี้กับใครอีกครับ

ขอให้ สนจิตสนใจคนร้ายมัน ยิงกว่าหนูอีก

ที่ได้ฟังไปเป็นเสียงของย่าของแอ๋มนั่นเองนะครับ
ที่ย่าแอ๋มได้พูดกับภาพถ่ายของแอ๋ม
ว่าตำรวจจับเปรี้ยวได้แล้วนะลูก
และพวกที่ร่วมกันฆ่าหันศพจับได้ยกแก๊งแล้ว
ขอให้ผู้ก่อเหตุได้รับโทษประหาร
เพื่อให้สะสมกับสิ่งที่ก่อขึ้น

ระหว่างที่ย่าพูดกับภาพถ่ายของแอ๋มจู่คุณผู้ชม

หลายคนก็โอ้โหขนลุกกันทีเดียว
ด้วยความรักและคิดถึงหลานสาว

เหมือนสมัยที่ยังคงมีชีวิตอยู่

เตรียมทำลาบหมู
เมนูโปรดของหลานสาวไปถวายพระเหมือนเดิม